เขาแชร์กันกระหึ่มในโลกโซเชียลเลย
เพราะว่ามีลูกค้าเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
และพนักงานจับได้ว่าลูกค้าทำอะไรไม่ดีบางสิ่งบางอย่าง
ทีนี้ครับลูกค้าโวยวายด่าทอพนักงานใหญ่เลยนะฮะ

โอ้โหโวยวายโวยวายแล้วถูกเชิญออกนอกร้านนะครับ

ส่วนเพื่อนเองก็ดึงตัวออกนอกร้านเลยนะครับ
ให้เห็นพฤติกรรมของชายเสื้อแดง
คาดว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาเป็นลูกค้าแหละครับ

พอถูกจับได้ก็โวยวายอย่างที่เห็นแล้วครับ
เหตุการณ์นี้มีกล้องอีกมุมจับภาพได้ด้วยคุณ
เป็นกล้องหน้าเคาน์เตอร์จ่ายเงิน

ถือของมาวางไว้ที่เคาน์เตอร์ค่อยดูนะ
แล้วพนักงานร้านก็มายืนประกบข้างนะครับ

ชายเสื้อแดงก็โวยวายหนักขึ้นทันที

แม่ถกลงมาไว้ใต้คางนะครับ
จากนั้นโวยวายโวยวายแล้วมีคนพาออกจากร้านนะครับ
แล้วก็ระบุข้อความไว้แบบนี้

บอกว่าแฮชแท็กเข้าใจน้องพนักงานว่ารู้สึกยังไง
เมื่อต้องมาเจอกับสถานการณ์เช่นนี้ปฐุมธานี
แฮชแท็กคลิปต่อในเม้นต์
มาขโมยของในร้านสะดวกซื้อแล้วโดนจับได้

แถมยังมาต่อว่าพนักงานว่าไร้มารยาทอีกแบบนี้

พอจับได้กลับไม่ยอมรับค่ะ
แล้วก็เข้ามาต่อว่าพนักงานหน้าตาเฉยเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้มีคนแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายเลยนะครับ

ถ้ายังไม่ได้จ่ายตังค์จะเรียกว่าขโมย

ไอ้ที่ซุกที่ซ่อนไว้ในเสื้อในอะไร

แต่บางคนก็มองว่าถ้ามีเจตนาในการจะขโมยแล้ว

หรือเรื่องของการโมโหอาจจะกลบเกลื่อนหรือเปล่านะฮะ